บอกเลยว่าหล่อมากแล้วไม่ได้ดังในเมืองไทยเพราะดังไกลถึงจีนด้วยอย่างที่รู้กันนะ
เป็นนักแสดงไทยที่มีแฟนคลับชาวจีนเยอะมากคนหนึ่งเลยนะฮะ
คือเขาบอกว่าเอฟซีชาวจีนนี้นะชอบมาริโอตั้งแต่รักแห่งสยาม
แล้วดิฉันย้อนไปนะภาพยนตร์เรื่องนี้ออกอากาศครั้งแรก ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า

นี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหกสิบหกแล้วเออสิบหกปีไปแล้ว

ล่าสุดมาริโอมีงานอีเวนต์จัดกลางห้างดังค่ะ
เอฟซีแม่จีนทั้งหลายมาเชียร์กันเพียบเลย
บอกว่าทุกวันนี้ดีใจที่แฟนชาวจีนยังจำกันได้
ว่าเสี่ยวหมาเสี่ยวหมาแปลเป็นภาษาไทยว่าเจ้าหมาน้อย
นะคะเสี่ยวแปลว่าเล็กใช่ไหมคำว่าหมาภาษาจีนเขาบอกแปลว่า
ม้าม้าที่อย่างนี้นะ

ก่อนหน้านี้ก็มีติดต่อมาแต่ว่าคิวยังไม่ได้
แต่ยังไงก็แล้วแต่มาริโอก็ไม่ลืมแฟน
แฟนแฟนแฟนแฟน เอฟ ซี ชาวจีน แฟน

มีโอกาสอยากจะลองเล่นหนังจีนโบราณแนวจอมยุทธ์
คุณนึกภาพมาริโอผมยาวเป็นจอมยุทธ์
ถือกระบี่ฟาดฟันไปมาอย่างนี้เออ ฟิลเทพเธอ

มาริโอก็ฝากทักทายแฟนแดนมังกร
เป็นภาษาจีนด้วยนะคะจะเป็นยังไง
เสี่ยวหมามาริโอเปิดใจหน่อยจ้า
เขาจะเรียกว่าหมาลีเอ้าครับพี่แจ๊ค

ครับชื่อเล่นถ้าเขาเรียกผมสั้นเขาเรียกเสี่ยวหมา
เสี่ยวหมาเสี่ยวหมาเนี่ยแปลว่าม้าตัวเล็ก

เสี่ยวหมาก็คือเจ้าม้าตัวน้อย

อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ถ้ามีโอกาสก็
อยากลองดูเหมือนกันครับคือต้องมีผมเปีย
ผมว่าผมเปียร์ผมต้องถึงหลัง

นี่พูดภาษาจีนด้วย

ฐานแฟนคลับที่ไทยแน่นแล้วแม่จีนก็แน่น
แล้วคือเขาเป็นคนหล่อที่ตลกด้วยไง